คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่กำแพงเพชรค่ะตำรวจสพทรงธรรมได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีคนตายอยู่ในบ้านหลังหนึ่งตำรวจก็ไปตรวจสอบเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้บ้านสองชั้น
แล้วก็มีคนตายอยู่ในบ้านจริงเป็นผู้หญิงคือเหมือนกับคลุมผ้าอยู่
ตำรวจเปิดผ้าดูโอ้โหเป็นศพผู้หญิงคนหนึ่งนอนตายอยู่นะคะ
คนก่อเหตุก็คือสามีของผู้ตายเนี่ยแหละค่ะสามีของผู้ตายอะเมา
ตบตีเมียจนเมียสลบนึกว่าเมียหลับตัวเองก็เข้านอนออกมาอีกทีอ้าว
เมียตายแล้วก็เลยหนีไปแต่สุดท้ายถูกจับได้แล้วนะคะ
ก็อ้างว่าเมาหนักมากจริงก็เลยพลั้งมือทำร้ายร่างกายจนเมียตายค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบแปด หมู่สาม ตำบลทรงธรรม อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ตำรวจสพทรงธรรมได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนตายในบ้านหลังนี้ก็ไปตรวจสอบ
ไปกับทางกู้ภัย บ้านหลังนี้สองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ที่ชั้นล่างอะค่ะ
พบศพนางสาวเกวลินยอดโฉมฉินอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นชาวจังหวัดอ่างทองสภาพศพคือมีผ้าห่มคลุมตัวเอาไว้
พอเปิดผ้าปุ๊บก็พบศพนะคะสภาพศพใส่เสื้อเชิดลายสก๊อตแขนสั้น
ใส่กางเกงขาสั้นสีน้ำตาลที่หน้าของผู้ตายเนี่ยมีรอยเขียวช้ำบวมหลายจุดเลย
ตามตัวก็มีรอยเขียวช้ำหลายจุดเหมือนกัน นอกจากนี้ค่ะ
มีเสื้อยืดสีขาวเปื้อนเลือดอยู่ตรงนั้นด้วยตัวหนึ่ง เจ้าของบ้านหลังนี้ชื่อว่านายธนนอินทรังสีอายุห้าสิบเอ็ดปี
เจ้าของบ้านหลังนี้บอกตำรวจว่าคนก่อเหตุหลานชายผมเองครับนายพฤกษาผู้สิน
คือทั้งคู่เนี่ยเขามาจากต่างจังหวัดมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้สัปดาห์หนึ่ง
เขามาทำธุระเรื่องลูกสาวอายุขวบกว่า ช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
สามีภรรยาคู่นี้กับตัวนายถนนเจ้าของบ้านสามคนเขาก็ดื่มเหล้าด้วยกัน
ตั้งวงดื่มเหล้ากันจนดึกนายถนนเจ้าของบ้านเขาเมาแล้ว
ก็เลยเข้านอนก่อนเขาบอกว่าพอเขาเข้านอนปุ๊บ
ก็ไม่รู้แล้วว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแต่คาดว่าระหว่างที่สามีพระยาคู่นี้นั่งดื่มเหล้ากันต่อค่ะ
ก็คงจะทะเลาะกันแล้วก็คงจะทะเลาะกันแรง
ตบตีทำร้ายร่างกายภรรยาทั้งตามหน้าตามตัวก็เลยมีรอยเขียวช้ำรอยบวมเต็มไปหมดเลยนะคะ
พอภรรยาหมดสติสามีเข้าใจว่าภรรยาอาจจะแบบก็แค่หลับไป ก็เลยเข้านอน
ช่วงเช้าสามีตื่นมาเห็นว่าภรรยายังนอนแน่นิ่งอยู่ที่เดิม
ไปดูใกล้ใกล้อ้าวภรรยาเสียชีวิตไปแล้วกลัวความผิดอุ้มลูกสาวอายุขวบกว่าเองนะคะ
โบกรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านเพื่อหลบหนีไป
นอน ข้างล่าง นอนข้างบนข้างล่าง ข้างล่างข้างล่าง
มันตีกันทุกวัน
แล้วมารู้ตอนไหน
ผมนี่แหละ

ทุกเช้านะ
แต่วันนี้เขาไม่ลุก
ไปปลูกก็ดิ แล้วรู้ได้ไง

ปลุกเฮ้ยมัน

อืมเนี่ยเจ้าของบ้านก็บอกว่ามันน่าจะ

ภรรยาเมาทะเลาะกัน

ภรรยาเสียชีวิตเพื่อนบ้านบอกว่า

เกิดเหตุอะค่ะมีขนไก่อยู่ด้วย โอ้
ก็เลยคาดว่าตัวคนก่อเหตุอะ
ไปขโมยไก่ของชาวบ้านมาเชื่อด
ทำกับแกล้มเพราะว่าไก่เขาหาย
ไปด้วย นี่ค่ะตำรวจบอกว่าก็ เอ้านี่

ไปใช่ไหมสุดท้ายก็จับได้นะคะ
จับได้แล้วที่สถานีขนส่งกำลังรอ
รถโดยสารเตรียมหนีออกจากพื้นที่เลย นาย
พฤกษาตอนที่ถูกจับตำรวจ
บอกว่ายังเมาอยู่เลยค่ะ คือยัง

เมายังพูดจาวกวนอยู่เลยแต่
ก็รับสารภาพนะคะว่าทะเลาะกับภรรยา
เหมือนทุกวันที่ผ่านมา
คือทะเลาะกันทุกวัน ลงไม้ลงมือทำ ค่ะ
ร้ายร่างกายภรรยาแต่ครั้งนี้
พลั้งมือทำร้ายหนักไปหน่อยเพราะเมา
ด้วยภรรยาเลยตายตำรวจก็ต้องคุมตัว
ไปสอบปากคำเพิ่มนะคะแล้วก็ต้องดำ
คดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวรอให้หายเมาก่อนเดี๋ยวสอบปากคำ
เพิ่มส่วนศพก็ส่งให้ทางนิติเวชโรงพยา
บาลกำแพงเพชรชนะสูตรหาสาเหตุ
เสียชีวิตที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ